สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
วันนี้ดิฉันมีข่าวดีสำหรับผู้ที่รอคอยลมหนาวมาบอกค่ะ
เพราะว่าหลังจากนี้นะคะในช่วงเดือนธันวาคมจนถึงปีใหม่เนี่ย
ประเทศไทยของเราจะมีลมหนาวพัดเข้ามาค่ะหนาวกว่าค่าเฉลี่ยนะคะ
ในปีนี้เพราะว่าปรากฏการณ์ลานินญาเนี่ยแรงกว่าปกติค่ะเพราะฉะนั้นใครที่เตรียมเสื้อกันหนาวเอาไว้นะคะ
ไม่เตรียมเกอร์ค่ะคุณผู้ชมได้ใช้แน่นอนค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรค่ะ
เพราะว่าฤดูแรงปีหน้าเนี่ยฝนจะมาเร็วกว่าปกติค่ะ
รู้เช่นนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะเตรียมรับมือกันด้วย
ส่วนประเทศออสเตรเลียค่ะในระยะนี้อากาศแตกต่างจากประเทศอื่นๆสุดขั้วค่ะ
เพราะว่าเตรียมเข้าฤดูร้อนนะคะในเดือนธันวาคมค่ะ
ซึ่งปีนี้เนี่ยกรมอุตุของออสเตรเลียก็บอกว่า
อาจจะต้องเผชิญกับฤดูแล้งค่ะเพราะว่ามีความเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศมาเร็วขึ้นนั่นเอง
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวันนี้ สวัสดีค่ะ